ท่านถามถึงว่าวิธีการที่มาของงบประมาณนั้นมาจากไหนนะครับ
จากที่ผมได้กล่าวมาสักครู่งบประมาณของกองวัฒนของกองท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมนั้น
ได้รับมาเพียง ห้าสิบ ล้านนะครับ ซึ่งทุกปีได้มาประมาณ สองร้อย ล้าน
ด้วยงบประมาณ ห้าสิบ ล้าน ไม่สามารถที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับคืนมาได้
จึงขอให้ทางกองท่องเที่ยวนั้น นำโครงต่างๆที่ตกไป
ซึ่งจะต้องทำให้ทันในวันปีใหม่
เพราะเราถือว่าวันในวันปีใหม่ที่เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง
ถ้าในวัตถุประสงค์ของการคืนความสุขให้ประชาชน
วันปีใหม่ก็คือวันที่ประชาชนทุกคนในกรุงเทพมหานครและทุกคนในประเทศไทยนั้น
ถือเป็นวันสำคัญในการที่จะเริ่มต้น
ในการที่จะหาความให้หาความสุข
รวมทั้งอยากจะเจอสิ่งที่ดีๆทั้งหลายแหล่
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ
เพื่อใช้ในกิจการนี้เราไม่ได้ใช้งบในส่วนของงบฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เราใช้จากงบกลางงบส่วนกลางซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยงบส่วนกลางนี้จะเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการอนุมัติ
หลักการอนุมัตินั่นก็หลักการอนุมัติอยู่ในบนสี่เหตุนะครับ
หนึ่งก็คือเป็นเรื่องเร่งด่วน สองก็คือเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายตามอำนาจศาล
สามก็คือเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
สี่ก็คือเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ซึ่งทั้งทั้งสี่หัวข้อนี้หนึ่งปีในรอบงบประมาณหนึ่งปี
ทางสำนักงบประมาณและสภาได้พิจารณาอนุมัติไว้เป็นวงเงินประมาณสามร้อยล้านบาท
เพราะฉะนั้นขออนุญาตยืนยันในที่นี้ว่าที่มาของงบประมาณนั้น
มาจากส่วนงานงบประมาณส่วนกลางนะครับ